สุดยอดการแข่งขันวอลเลย์บอลชายหาด
ที่รวมเหล่านักตบทั่วเอเชีย

เพื่อกลับมาเป็นเบอร์หนึ่งวอลเลย์บอลชายหาดของเอเชีย

ร่วมลุ้นและส่งกำลังใจให้ทีมชาติไทยคว้าแชมป์
เริ่ม สิบสี่ถึงสิบเจ็ด เมษายนนี้